สรุปที่สงสัยกันไปว่าเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ได้อะไรขึ้นมา
ถ้าคนในวงการขับขี่ด้วยกันก็จะรู้สึกว่าเท่ใช่ไหม

แต่คนที่ไม่ได้ขับขี่คนที่ต้องทนเสียงไอ้พวกนี้ทุกวันทุกวัน

เหมือนกับป้านิตครับป้านิตที่ฉะเชิงเศร้า
หรือว่าตำหนิฝั่งวัยรุ่นไปว่า อย่าเบิ้ล อ๋อ โอ้คิด
คิดตั้งนานเมื่อกี้คิดตั้งนานว่าคำว่าอะไรอ๋อ

มีคำอื่นประมาณว่าบุพการีเสียชีวิต

เนี่ยรอบกระบะคันนี้คือกระบะของป้านิตครับ
นึกว่าพ่นคำว่าคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิต

ไปต่อว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาเบิ้ลเครื่องบ่อยๆไง อืม

วัยหกสิบสองปีจอดไว้หน้าบ้านนะนี่ทางซ้ายป้านิต
อยู่ในอำเภอบางประกงที่ฉะเชิงเซาครับ
มีแจกกล้วยด้วยมีด่าบุพการีว่าเสียชีวิตด้วย
นิดบอกป้าไม่เคยมีเรื่องกับใครก็จะมีแต่พวกวัยรุ่นในพื้นที่นะ
ชอบมาขี่มอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องทุกวัน
ป้าก็เดือดร้อนรำคาญอะนาน แล้ว ค่ะ
อย่างล่าสุดศุกร์ที่แล้วนะป้าโมโหก็เลยตะโกนเตือนไปว่าอย่ามาเบิ้ลเครื่องหน้าบ้าน

บอกแค่นี้เลยนะป้ายืนยันไม่ได้มีถ้อยคำหยาบคายใด
แต่เหมือนวัยรุ่นไม่พอใจหันมามองป้าแล้ว
บึ้นบึ้นเบิ้ลอยู่นั่นน่ะยกล้อโชว์ด้วย
แล้วก็ยังวนเวียนมาเบิ้ลเครื่องหน้าบ้านป้าอีกหลายรอบ
พอรุ่งเช้ามาอีกวันหนึ่งโอ้โห
มาเพ้นรถให้ป้าซะแล้ว ป้าอยากถามทำไปเพื่อ

บอกว่าอย่ามาเบิ้ลรถมีเด็กนอน
พอบอกมันไปมันทำเพื่ออะไร
อยากจะเป็นมิตรไม่อยากจะเป็นศัตรู
ไปทำทำไมรถมาทำคนนี่อยากทำ
เนี่ยป้าบอกอยากเป็นมิตรไม่ได้อยากเป็นศัตรู
แล้วรถคันนี้ที่วัยรุ่นมาพ่นสเปรย์ใส่เนี่ยนะ

ลูกสาวป้าต้องขับรถไปเก็บของเก่าตามบ้านคนน่ะ
จะขับไปไหนได้ จะขับไปไหนได้
จะขับไปไหนได้คนมองทั้งอำเภอ
ดูสิจะขับไปเก็บของเก่าแต่มีข้างรถเขียนอย่างนี้

ใช่เหมือนกับแบบคันอื่นเห็นอ้าวด่าแล้วด่า

เบื้องต้นป้าก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วครับที่สพบางประกง
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ถ้าเป็นไปได้อยากฟังไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่เบิ้ลเครื่องด้วยนะ

คิดอะไรอยู่อะ เออ จับให้ได้ และให้มันซ่อมรถเรียกค่าเสียหาย
เงินจะทำให้พรุ่งนี้กลัวเชื่อผม